ส่วนเหตุการณ์นี้เมื่อช่วงบ่ายนี้เองค่ะคุณผู้ชมค่ะ

แต่ปรากฏว่ารถแท็กซี่ไฟลุกพลึบเลยนะคะ
คนขับแท็กซี่เนี่ยต้องพยายามเปิดประตูรถ

แล้วก็กระโดดออกมาจากรถแท็กซี่คันนี้ค่ะ

ทะเบียนททหารลจุฬาสองศูนย์ห้าเจ็ดนะคะทะเบียนของรถแท็กซี่
เหตุการณ์เกิดขึ้นใกล้ใกล้ธรรมเนียบรัฐบาลเลยนะคะ
ซี่เนี่ยไฟลุกอย่างที่เห็นสภาพรถแบบนี้
ตอนชนเนี่ยเสียงดังเลยค่ะคนแถวนั้นตกใจมาก
เจ้าหน้าที่ธรรมเนียบรัฐบาลวิ่งออกมาดูอะค่ะ
ตำรวจที่ประจำอยู่ที่ประตูสี่ของธรรมเนียบรัฐบาล
ก็โทรศัพท์แจ้งตำรวจแจ้งดับเพลิง
ให้มาช่วยควบคุมสถานการณ์คือเบื้องต้นต้องควบคุมเพลิงเอาไว้นะคะ
กว่าจะควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ครึ่งชั่วโมง
แล้วช่วงที่เกิดเหตุเป็นช่วงเวลาที่พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
เป็นประธานในการประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติอยู่ในธรรมเนียบล่ะค่ะ
มีวาระแต่งตั้งเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติคนใหม่
อยู่ในธรรมเนียบ ข้างๆทำเนียบนี่มีรถเฉียวชนกันแล้วก็ไฟลุกพลึบเลยนะคะ
คนขับแท็กซี่คันนี้ค่ะนายวีรศักดิ์นนใหญ่บอกว่าไปส่งผู้โดยสารเสร็จ
ก็ขับไปเรื่อยตระเวนหาผู้โดยสารต่อนะคะ
มาจากแยกสวนมิสักวันผ่านถนนพิศนุโลกขาออกวิ่งอยู่ในเลนขวา
พอมาถึงจุดเกิดเหตุมีรถเก๋งสีขาวที่อยู่เลนซ้ายขับอยู่หน้ารถเขาอะค่ะ
เปลี่ยนเลนกระทันหันมาตัดหน้ารถเขาเขาก็เลยหักหลบไปเลนขวาซึ่งเป็นเลนสวน
โอ้โหชนแรงเหมือนกันเสียงดังสนั่นเลยค่ะ
ไฟลุกท่วมคือไฟลุกที่บริเวณห้องเครื่องหน้ารถแท็กซี่
คนขับบอกตกใจมากกลัวจะออกจากรถไม่ได้
คือเปิดประตูไม่ออกถึงขั้นถีบประตูอะค่ะ
ถีบถีบถีบประตูจนสุดท้ายออกมาได้นะคะ

ว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นในลักษณะไหนยังไงค่ะ
ก็จะเห็นว่ารถเก๋งที่ตัดหน้าเป็นผู้หญิงขับ
แล้วก็มีรถตัดหน้าจริงตามที่คนขับแท็กซี่บอกนะคะ

เขาก็ขับเลยไปเลยไปเลยนะคะ

ว่าเห็นแท็กซี่พุ่งมาจากอีกฝั่ง
เขาก็พยายามหักหลบแล้วแต่หลบไม่ทัน
ล้อขวาหน้าชนกันค่ะยางหน้าแตก
รถด้านขวาเนี่ยนะคะพังเสียหาย
แต่ตัวเขาเองไม่ได้รับอันตรายอะไร
เขาบอกว่าคือจังหวะนั้นยังดีนะที่มีสติ
ถ้าไม่มีสติเนี่ยโอ้โหอาจจะถึงขั้นประสานงากันก็ได้นะคะ ครับ
ตอนเขาวิ่งออกมานี่มันมันระเบิดแล้วหรือยัง

เกี่ยวกันเบียดกันแรงเลยเหรอคะพี่ ก็

ข้างผมเลย พี่ตกใจไหมคะตอนที่แบบจังหวะที่มันแบบปึ๊บอย่างเงี้ย ไม่
ก็พอดีมันไวมากปุ๊บ

แต่รถกับล้อมันหลุดพอดีไง
อืมสุดท้ายหลักฐานสำคัญก็คือกล้องหน้ารถนะคะ
ก็เห็นชัดว่าเกิดอะไรขึ้นครับ